เกิดขึ้นแล้วก็ทางเพจเชียร์ขับรถเนี่ยนะคะเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้
ความยาวคลิปนะคุณประมาณนาทียี่สิบวิค่ะ
ให้ดูเหตุการณ์นี้ค่ะรถคันหนึ่งเขามีกล้องหน้ารถเขาก็ขับตามทางมาดีดี
เขากำลังจะเลี้ยวซ้าย ทีนี้มันมีจังหวะที่รถสีขาวป้ายแดงเนี่ยนะ ครับ
จอดข้างหน้าหลังจากนั้นคนขับลงมาเปิดท้ายรถแล้วหยิบบางอย่าง
หลังจากนั้นทำอะไรคุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
โอ้โห ใช่ค่ะเป็นจังหวะนี้พอดีนะคุณ ระทึกจริงฮะคุณ

ฉันเอามาให้ดูตอนกลางจะค่อนไปทางท้ายคลิปแล้วนะ
เพราะว่าตอนแรกรถคันที่ติดกล้องนี้เขาก็จะรอเลี้ยวซ้ายปกติ
แล้วรถขาวเนี่ยเขาปีนแต่มาแล้วเขาก็มาจอดข้างหน้า
หลังจากนั้นเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยผู้ชายลงมาเปิดท้าย
ตอนแรกยังไม่รู้เลยนะว่าท้ายรถมีอะไร
แล้วเขาวิ่งเข้าใส่รถรถก็พยายามถอยหลังนะ
สุดท้ายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยปลาน่าจะเป็นขวดเบียร์ค่ะ
ปลามาใส่กระจกจนกระจกแตกแบบนี้นะคะ
ตั้งแต่จังหวะที่รถคันนี้มันดักหน้าเลยนะฮะ
แล้วก็เปิดเอาของโอ้วิ่งใส่ไม่ยั้ง
รถอีกคันถอยก็ไม่หยุดเหมือนกัน
ท้ายที่สุดโดนปลาใส่กระจกหน้านะฮะ
หลังจากนั้นภาพตัดมาตอนท้ายคลิปเป็นภาพผู้หญิง
แล้วก็มีผ้าก๊อสติดอยู่ที่หัว
แล้วก็มีตัวหนังสือว่าเย็บแปดเข็มนะคะ
คลิปนี้เนี่ยความยาวหนึ่งนาทียี่สิบห้าวิ

แล้วก็เขียนข้อความแหละว่าจะชวนกินเบียร์
ก็ชวนดีคว่างมาอย่างนี้ขวดแตกหมด

ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น

บอกว่าอยากให้จับตัวคันที่ก่อเหตุให้ได้
เพราะว่าเนี่ยมันทำแรงเกินไปหรือเปล่า

นี่คนขับทำถูกแล้วนะที่หนีออกมาก่อน

แต่เป็นเพราะว่าในรถอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเสียง
มีผู้หญิงมีคนในครอบครัวอยู่

เกิดถ้าเกิดไม่ใช่แค่ขวดเบียร์คุณผู้ชม

เขาอยู่ในสภาวะอารมณ์แบบไหน

อย่าเอาตัวไปแลกกับเหตุการณ์แบบนี้เลย
แต่รายละเอียดเรื่องนี้ต้องไปตรวจสอบนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องมันจบยังไงเนี่ยเห็นไหม
ภาพตอนท้ายคลิปที่เธอบอกว่าเย็บแปดเข็ม